จนนี่ไปสายหนิม
มาในช่วงนี้พร้อมกับสาวงามข้างผมทั้งสองท่านเลยนะครับ

เปลี่ยนไปด้วยความน่ากลัว
สมคุณค่าแห่งเธอ

ทำไมสองคนมาพร้อมมงกุฎอย่างนี้เล่า

เขามีการประกงประกวดนางงามกัน
ทีนางงามเดี๋ยวนี้ต้องดูค่ะ

ไม่ได้มีความพร้อมแค่เรื่องของรูปร่างหน้าตา

จะต้องมีความพร้อมของเส้นเสียงด้วยค่ะ

คุณไปประกวดนางงามหรือไปประกวดร้องเพลงเนี่ย
คุณไม่รู้ซะแล้วเดี๋ยวนี้เขาต้องมีแบบลีลาในการ

ใช่มันเป็นกิมมิกของการประกวดค่ะ

เขาก็มีการประกวดที่เน้นความหนักแน่นดุดัง
แล้วก็มีพลังของเหล่าชายหนุ่มรูปร่างกำยำ
อันนี้เขาแชร์ในโซเชียลกันกระหึ่มเลยใช่ไหมคุณ

เขามีวิธีการแนะนำตัวยังไงกันบ้าง
ของแต่ละสาวงามหนุ่มหล่อค่ะ
แม่ฮ่องสอน มิสเตอร์สตาร์แม่แม่แม่ฮ่องสอน มิสแกรนด์ มิสเตอร์สตาร์เลย เลย มิสแกรนด์
พัง พัง พังงา
มิสเตอร์สตาร์ปังปัง
มิสแกรนด์มุกดาหาร
มิสเตอร์สตาร์มุกดาหาร

อุตรดิตถ์อุตรดิตถ์
มิสเตอร์สตาร์อิตรดุษอุตรดิตถ์
อิตรดุษอุตรดิตถ์ มิสแกรนด์ระยองระยอง มิสเตอร์สตาร์ระยองฮิฮิฮิ โอ้โห เป็นยังไง
ผมชอบอันสุดท้ายนี่แหละระยอง

มันเป็นฮิที่ไม่รู้ไปโกรธใครมา มันต้องมีความดุดันหนักแน่นเข้มแข็งของมิสเตอร์สตาร์
ใช่ไหมอย่างคุณชนะนี่คุณต้องไปฝึกเส้นเสียงในความแบบเข้มแข็งของเสียงคุณก่อนถึงจะมาประกวดได้นะคะ
คือเป็นคลิปที่เขาแชร์กันมากในโลกโซเชียลตอนนี้ค่ะเป็นแบบคลิปการแนะนำตัวด้วยเสียง
ของเหล่านางงามนะคะคือ คือเราได้ยินกันเนี่ยเราก็ตกอกตกใจเหมือนกันว่ามันมีที่มงที่มาที่ไปอะไรยังไงนะคะ จริง
แต่ต้องเล่ากันก่อนว่าคือก่อนหน้านี้เนี่ยการประกวดมิสแกรนเนี่ยเขามีการแนะนำตัว
เพราะว่าแต่ละคนมาจากตัวแทนของแต่ละจังหวัด

ใช่ค่ะแล้วเขาบอกว่าในปี สองพันสิบหก คือนางงามที่ประกวดเนี่ยนะเขาไม่ได้ใส่หูฟัง
มันก็เลยทำให้ไม่ได้ยินตัวเองไม่ได้ยินเสียงอะไรเพราะว่าเสียงกองเชียร์เนี่ยมันก็ดังมากไงคุณนึกออกไหม

ทำให้มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับเวทีนางงาม
ก็คือในปีนี้เนี่ยนะคะปีสองพันสิบแปดเนี่ย
มิสแกรนด์เขามีการประกาศรางวัล
ก็คือเป็นรางวัลแนะนำตัวยอดเยี่ยม
เอาสิแค่แนะนำตัวก็กลายเป็นรางวัลแล้ว

เขาก็เลยขนเคล็ดลับกลมเม็ดวิธีการแนะนำตัว
ให้มันแบบเป็นที่จดจำให้มันมีสีสัน
ให้มันมีความสนุกแล้วก็ความสวยงามสอดแทรกอยู่ด้วยนะคะ
รวมไปถึงเวทีอื่นอย่างมิสเตอร์สตาร์

แบบนี้มาร่วมด้วยเพื่อเป็นสีสันของการประกวดนั่นเอง
โหนี่ผมชอบหลายจังหวัดเลยนะ

ก็อย่างที่บอกแหละต่อไปใครที่คิดว่าจะประกวดนางงาม
ไม่ใช่มีดีแค่รูปร่างหน้าตาหรือว่าไหวพลิบนะคะ
จะต้องฝึกการแนะนำตัวการพรีเซนต์ตัวเอง
ที่สร้างจุดเด่นแล้วก็เอกลักษณ์ของตัวเองได้ด้วย

ของคุณนี่จังหวัดอะไรจังหวัดศรีสะเกษ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มงหลุดแล้วคุณชนะ
อันนี้ดวงไม่ดีแล้ว
อันนี้ดวงไม่ดีแล้ว

โอเค กระชากมงกลางเวที
ตายแล้วอ้าวคุณชนะ

เดี๋ยวผมเป็นมิสเตอร์จังหวัดของผมเลยนะ
เป็นไงหลายชั้น โอ้ยลูกคอเนาะ
โอ้โหน้ำขิงก่อนไหม
ช่วงนี้แหบนะ เอาของคุณบ้าง
อะเชิญค่ะ นี่รวบผมแล้วมั่นอกมั่นใจจัดมา

มีสลอนข่าวเช้านี้สงครา
โอ้โหคุณนี่แม่

มีการบอก คุณผู้ชมบอกว่าเปิดลำโพงดังเกินไปหูหนวกเลย
ขออภัยในความไม่สะดวกมาในโอกาสนี้ด้วย
คุณผู้ชมดูไปแล้วก็ลองพูดตามก็ได้นะจะได้สนุกสนานไงตื่นเช้าเออ
หูอื้อไปแล้วเหรอ ตอนนี้ไม่รู้หูเป็นไร
มีตลอดข่าวสงขลา

ทำไมคุณมีหลายหูอะตอนนี้ มันวิ้งไปหมดเลย

นี่คุณเชอรี่ส่งมาคุณใบตองสวยกว่ามิสแกรนนราธิวาส
คือนี้ดิฉันจะเล่าก่อนว่าปีที่ผ่านมาที่เขาได้รางวัลไปเนี่ย
รางวัลการแนะนำตัวก็คือมิสแกรนด์จากนราธิวาส

มิสแกรนนราธิวาส โอ้โห

ใช่แต่ละจังหวัดเขาก็ต้องมีจุดเด่นมีเอกลักษณ์ของเขา
บางคนก็มีท่งมีท่าเหมือนเลยอย่างนี้ ใช่ ต้องมีต้องมี

ก็เห็นแล้วอดลนทนไม่ไหวก็ต้องมาพูดคุยกับเรา
คุณผู้ชมอย่าลืมไลน์มาพูดคุยกับเรากันได้นะครับ
วันนี้เรื่องของภาษาถิ่น

บอกกันหน่อยแล้วกันว่ามันมีภาษาถิ่นในพื้นที่ของคุณผู้ชม
อะไรยังไงกันบ้างบางคนก็ ส่งมา ค่ะ
น้องใบตองชม น้องใบตองหน้าหักจังเลย ค่ะ
น่ารักน่าฮักน่าฮัก

เป็นทั้งภาษาเหนือก็ได้ภาษาอีสานก็ได้นะ